คุณผู้ชมคะช่วงนี้ความเคลื่อนไหวทางการเมืองเข้มข้น
มีให้ติดตามกันต่อเนื่องเลยนะคะ
ได้มีการนำกองทัพเป็ดไปนะคะ
ก็บอกว่าเป็นการชุมนุมซ้อมต้านรัฐธรรมนูล

เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะคะจากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากแยกแครายค่ะ
คุณอรัชพรและคุณเขมมาสอนค่ะ
ตอนนี้การชุมนุมของกลุ่มราศดรนนทบุรี
ก็ยังคงมีการชุมนุมกันอย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันมีการประกาศแล้วนะคะเวทีแห่งนี้
จะมีการยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
ซึ่งแก่นำก็บอกว่าเตรียมที่จะนำมวลชน
ไปร่วมกับการชุมนุมของกลุ่มราศดรที่ราบหนึ่งด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดของเวทีการชุมนุม
ที่มีการชุมนุมอยู่ในขณะนี้ค่ะ
เราจะเห็นได้นะคะว่าทางด้านของเวทีการชุมนุม
ของกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
หนึ่งในแนวร่วมกลุ่มราศดรที่ยังคงมีการปราศัยอย่างต่อเนื่อง
โดยที่มีนายชินวัฒน์จันกระจ่างเป็นแก่นนำ
มีแนวร่วมสำคัญก็คือนายศิรวิทย์เสรีที่วัด
หรือว่าจานิวร่วมปราศัยต้านรัฐประหารด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
เกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อยนะคะเมื่อมีหญิงคนหนึ่งค่ะ
เข้ามาต่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่ปิดแยกแครราย
จนทำให้ชาวบ้านนั้นได้รับความเดือดร้อนสัญจรไม่ได้
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาเข้ามาป่วนแต่ก็ได้รับความเดือดร้อนจริง
ขณะที่นายชินวัฒน์จันกระจ่างแก่นนำกลุ่มผู้ชุมนุมและกาด
ได้เข้ามาอธิบายเหตุผลพร้อมกับขอให้ออกจากพื้นที่
เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนสภ.รัตนาธิเบศ
ก็รีบเข้ามานำตัวออกจากพื้นที่ไปก่อนที่สถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติค่ะ
ที่ผมต้องทำอย่างนี้เพราะว่า รัฐไม่เคยสั่งให้ผมไปอยู่ผมจะขอเข้าศาลากลางอ่าพี่พี่ไปขอเขาเข้า ไม่ไม่คือถ้าพี่ อ่า ผมรู้แล้วแล้วคุณมาทำอย่างเงี้ยอันนี้มันสี่แยก มัน เป็นทางเดินของรถ มันเป็นทางที่รถจะต้องเดินทาง ผู้หญิงผู้หญิงเอามา
แล้วก็พ่นสีสเปรย์ไปที่ป้ายศูนย์ราชการ
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้ผู้นำนั้นไม่ปฏิบัติสองมาตรฐาน
จากนั้นจึงมีการเคลื่อนขบวนมายังแยกแคราย
ซึ่งอยู่ห่างกันกว่าสองกิโลเมตรนะคะ
นายชินวัฒน์ระบุว่าวันนี้การชุมนุมเป็นการซักซ้อม
การต่อต้านการทำรัฐประหารโดยสันติวิธี
และต่อต้านมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ริดรอนสิทธิของประชาชน
ที่ไม่มีชาติใดใช้แล้วนะคะ
และเพื่อเป็นการส่งสัญญาณถึงรัฐบาล
และคนที่สั่งทำรัฐประหาร
โดยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีมีจุดสำคัญที่มีการทำรัฐประหาร
หากว่ามีการทำรัฐประหารนั้นทหารจะเข้าไปยึดพื้นที่
นั่นก็คือที่สถานีดาวเทียมไทยคมพื้นที่บางกลวยค่ะ
นายชินวัฒน์ยังบอกด้วยนะคะว่าชาวนนทบุรี
ของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีในวันที่สองธันวาคมนี้
ว่าไม่ได้ไปกดดันศาลนะคะแต่เป็นเพราะว่าอยู่ในเงื่อนไขข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของกลุ่มราษฎรหากว่าผลออกมาดีก็จะร่วมกันฉลองชัยที่ศาลเลย

ขณะเดียวกันการชุมนุมที่แยกแครราย
วันนี้ก็จะยุติในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา

คุณเขมสอนและคุณอรัชพรค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิมลวันด้วยนะคะ

ที่อยู่ในพื้นที่รายงานเข้ามาเพิ่มนะคะ